ไปดูอีกหนึ่งเรื่องโอ้โหบอกเลยว่าเกิดเป็นผู้ชายต้องมีใจอดทน

จะกี่ครั้งกี่คนแล้วก็ต้องทนเจ็บเอาไว้

เกิดเป็นกู้ภัยยังไงก็ต้องมีใจอดทน
แต่ถ้ามันทนไม่ไหว ก็ต้องมีหลั่งน้ำตา

ไปดูนะครับกับกู้ภัยท่านนี้ที่หัวใจนั้น
ถึงแม้ว่าจะมีน้ำตาไหลออกมา

เอ้ย รออะไร
น่าสงสารเขานะ

อะไรคะ โดนตัดขาแน่เลยอะ

คือเรื่องของเรื่องเขาทำแผล

เนื่องจากว่าเข้าระงับเหตุ
เขาบอกว่าเป็นช่วงที่มีวัยรุ่น

แต่เนี่ยที่วัยรุ่นตีกันน่าจะเป็นตีกันในงานประจำปี

เสร็จป๊าบนะครับก็ต้องเย็บ

คือแกบอกว่าแกไม่ได้กลัวเจ็บนะ

คือคนกลัวเลือดมีเยอะมากนะคุณผู้ชม
แล้วเป็นแบบนี้จริงคือเป็นลมนะคะ
ให้จะเป็นผู้ชายอกสามศอกตัวใหญ่ขนาดไหน

แล้วคนที่ถ่ายไว้ก็คือเพื่อนกันนี่แหละ

คนที่ไว้ใจ ร้ายที่สุด สุดท้าย
ไม่ถ่ายบรรยากาศการช่วยเหลือ

ให้พี่กู้ภัยเจ้าตัวเขาดูเผื่อเขาจะยิ้มได้

โอ้ยหยุดหยุด อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยนะ
แต่พอถึงเวลาทำแผลเห็นเลือดตัวเอง

คนกลัวเลือดกลัวเข็มอะก็

เอาหายไวก็แล้วกันนะ ผมยังกลัวเลือดเลย

กลัวเลือดหมูเลือดหมูไม่กินไม่กินต้มเลือดหมู
เดี๋ยวโดนเลือด โดนโดนเลือดออก คุณผู้ชม สักวันหนึ่ง